เดี๋ยวเผาตอนหน้าร้อน หรือว่าออกไปหนาวสุดฤทธิ์
ก็ฉันบอกไงวันนั้นคนถามเป็นไงอาทิตย์เธอถามฉันไง
น้องคายเป็นยังไงคะน้องคายออกกรุงเทพเย็นกว่าค่ะ
ฉันก็ตอบอย่างชัดเจนว่ากรุงเทพเย็นกว่าจริงนะ
ไปเขาใหญ่มา ไม่ได้ใส่แล้วเหรอยี่สิบอ๋อสักยี่สิบ
อย่างแรกเตรียมเสื้อกันหนาวเอาเก็บไปก่อนค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติเนี่ย
มหาวิทยาลัยรังสิตและรองประธาน
มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ย
เขาโพสต์เฟซบุ๊คถึงสภาพอากาศฮะ
ปลายปีนี้จะไม่หนาว
แต่ปีหน้าจะร้อนและแรงสุด

คือปีนี้ไม่หนาวปีหน้าร้อนเหรอคะ ปีหน้ามันเป็นเอลนีโญ

คำว่าร้อนและแห้งแรงเป็นยังไง

ต่างจังหวัดทุกคน ดูสี แดงแป๊ดเลย นี่

ภาคใต้ณตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่
สำหรับน้ำท่วมรอการระบายเป็นเรื่องปกติครับการคาดการณ์ปริมาณฝนปีนี้ไม่ตก
นะครับปีเอลนิโยมีความคาดเคลื่อนสูงเช่นปีเนี้ย
การพยากรฤดูการเนี่ยแบบจำลองในส่วนใหญ่เนี่ยชี้ไปในทางทิศทางว่า
ฝนน้อยถูกต้องป่ะแม้ว่าเดือนกัญญาตุลาจะเกิดฝนหนักแล้วก็น้ำท่วมในบางพื้นที่
เช่นที่ผ่านมาเนี่ยภาคเหนือตอนบนน้ำท่วมนะฮะ
ลืมไปหรือเปล่า แห้งเร็วไหมล่ะ อืมภาคอีสาน เชียงใหม่ลำปางไงท่วม
หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกยังคงมีสถานสถานฝนแรงเยอะพอสมควรนะ
ยกเว้นบริเวณชายขอบฝั่งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือริมแม่น้ำโขง
เพราะว่าริมแม่น้ำโขงได้รับอิทธิพลจากจีนนั่นแหละ ว่า น้ำท่วมจีนไง ฮะ โอ้มัน มันขยายเพิ่มมากขึ้น
แต่อันนี้ปีนี้ก็ยังดีที่เรายังมีน้ำทำอะไรกันเนอะ
แต่ปีหน้าคุณฟังดีนะฮะเมื่อวิเคราะห์การกระจายอุณหภูมิช่วงเดือนธันวาคม
และเดือนเมษายนตั้งแต่ปีหกสามถึงหกเจ็ดเนี่ยพบว่าในเดือนธันวาคมจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทุกปีความหนาวเย็น
ยกเว้นปีนี้ ปีนี้ไอ้ความหนาวเย็นจะไม่มีเลย ปกติเดือนธันวาของเราเนี่ย ค่ะ
ยังได้สัมผัสบ้าง นิดนิดสักสองวันสามวันอะ คุณสังเกตดีๆค่าไฟของเราไปเอาบิลของปีที่
ถ้าสมมุติแบบนี้มันมีแอปนี่เข้าไปดูได้ใช่ธันวาตุลาพฤศจิกา
ตุลาธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย เป็นค่าไฟถูกมาก ของปีที่แล้วกับปีนี้ใช่ไหมคะ
แต่เขาบอกปีนี้ค่าไฟจะเท่าเดิมฮะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
มันจะไม่มีความหนาวเย็นเกิดขึ้น เขาว่าอย่างนั้นนะครับ อืม
ซึ่งคาดว่าอุณหภูมิเนี่ยจะสูงขึ้นด้วยซ้ำไปเกือบสององศาเซลเซียส
นั่นหมายความว่าปีนี้ไม่มีความหนาวเย็น
เพราะอย่างทุกปีที่กรุงเทพก็ประมาณสิบแปดสิบเก้าแล้วไหมเนาะ
เรารู้สึกว่าอุ้ยเย็นแล้วเอา สิบเก้ายี่สิบอ่า
พอเรารู้สึกแบบลมเย็นป่ะพอบอกพรุ่งนี้สิบเก้าหาเอาเสื้อมาใส่ใหญ่เลย
ฮ่องกงยังไม่หนาวเลย ปกติตอนนี้ฮ่องกงหนาวแล้วนะ
พฤศจิกาแล้วนะเขาบอกส่วนอุณห
ภูมิเฉลี่ยในเดือนเมษายนเนี่ยจะสูงกว่าปกติ หนึ่งจุดห้า องศา
เซลเซียส ซึ่งปีนี้ มันจะลุสี่สิบองศาไปแล้ว อูตายแล้ว แล้ว
ถูกต้องไหมล่ะ ใช่ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองนะ แปลว่าเราจะไป
เคยได้ยินคำนี้อีกแล้วใช่ไหม เขาก็บอกเลยว่าปีนี้คุณจะร้อนสุดสุดเหมือนกัน
อืมจากปัจจัยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกร้อนอันนี้แหละฮะ
คือคำว่าโรคร้อนที่พวกเราได้รับกันเต็มแล้ว
แล้วก็สภาพอากาศการแปรปวนของเอลนีโย คุณจะได้รู้จักกับเอลนีโยแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาหลายปีเราอยู่กับลานีย่า ดังนั้นปลายปีจนถึงต้นปีหน้า
เสื้อหนาวอย่าตุนขายนะฮะ อย่าเอาเสื้อหนาวมาขายนะฮะ อืม
เดี๋ยวเจ็บหนักเนอะ ถูกเศรษฐกิจมันไม่ใช่จะดีอยู่แล้วด้วย
แล้วก็ผู้ที่จะเอาเสื้อหนาวมาเอ้ยฉันจะเที่ยวแล้วจะเที่ยวแล้ว
ไม่ต้องเอาออกมา ใส่แค่เสื้อปกติเนี่ย เลย
บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
กำลังอ่อนปกคลุมภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศ
แล้วก็ทะเลจีนใต้ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
มีหมอกมีหมอกในตอนเช้า
ภาคใต้ก็มีฝนอยู่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นปีนี้ที่เราอ่านมาทั้งหมด
เรากำลังเข้าสู่เอลนิโยอย่างเต็มรูปแบบ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยธันวาคมจะไม่มีความเย็นนะฮะ
ส่วนตั้งแต่มีนาเมษาปีนี้คุณว่าร้อนหรือยังฮะ
ร้อนค่ะ ปีหน้าร้อนขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส

ถ้าร้อนแล้วก็เปิดแอร์ไหมเนาะค่าไฟอีกอะค่าไฟตกลง
ค่าไฟทำใจอยู่แล้วลูกเพราะค่าเอฟทีมุติคนเปิดใช้เยอะ